คัญนะฮะเมื่อเช้าวันนี้ตอนแปดโมง

แต่เขามีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพักพลังประชารัฐ

ขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
มีผลตั้งแต่แปดโมงวันนี้เป็นต้นไป
ก็ไม่รู้จะกลับมาในตำแหน่งไหนนะคุณผู้ชมครับ
เมื่อเช้าแปดโมงครึ่งที่พักพลังประชารัฐมีการประชุมกัน

ก็มีกรรมการบริหารพักสมาชิกของพักไปร่วมประชุมนะฮะ
ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระนายภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้าพัก
อ่านจดหมายแจ้งลาออกจากหัวหน้าพักของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่ประชุมให้รับทราบกันในจดหมายเขียน
เรียนถึงคณะกรรมการบริหารพักว่า
ข้าพเจ้าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชามรัฐ
มีความประสงค์ขอลาออกจากหัวหน้าพักตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
จึงเรียนมาเพื่อทราบมีผลตั้งแต่แปดโมงครึ่งวันนี้นะครับ
ก็ทำให้คณะกรรมการบริหารพักชุดเดิมต้องพ้นจากวาระทันที
นายภัยบูลยังบอกกับสมาชิกที่ร่วมประชุมวันนี้ว่า
ไม่ต้องไปตื่นตนกตกใจกันไปนะ
เพราะเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยท่านเองก็ได้บอกในที่ประชุมแล้ว
ว่าจะดูแลพักไปตลอดชีวิตถึงแม้จะลาออกก็ตาม
พลังประชารัฐ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็ลงนาม
โดยท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านอย่าเพิ่งไป ตื่นตระหนก
ไปฮะเพราะท่านหัวหน้าได้ แจ้งต่อที่ประชุมตั้งแต่คราวก่อนไปแล้วว่า
ท่านจะอยู่กับพรรคไปจนตลอดชีวิตนะครับ
จะอยู่กับพักไปตลอดชีวิตแต่ณวันนี้ลาออกจากหัวหน้าพักนะครับ
จากนั้นคุณภัยบูลแจ้งวาระการประชุมก็จะมีเรื่องของการบรรจุวาระการเลือกตั้ง
เป็นการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคนะชุดใหม่แล้วก็เปิดให้สมาชิกเสนอชื่อผู้ที่จะมา
เป็นหัวหน้าพักอีกทีจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเลือก
นะก็เชิญสื่อออกจากห้องก่อนนะครับส่วนตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ย
มีการเสนอชื่อทางด้านของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาครับนะฮะ
สสพยาวนะฮะก็คนเดียวเหมือนกันขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์
ถูกเสนอชื่อเป็นรองหัวหน้าพักอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้มีรายงานข่าวออกมาจากที่ประชุมว่า
ก็มีมติเลือกพลเอกประวิทย์กลับมารับตำแหน่งอีกครั้งนะฮะ
แล้วก็มติเลือกรองหัวหน้าพักห้าคนมีใครบ้างฮะก็มีนายสันติพร้อมพัฒน์
นายภัยบูลนิติตะวันนายชัยวุฒนาคมานุสรนายวิรัตรัตนเศรษฐ์
แล้วก็นางสาวตรีนุษเทียนทองนะฮะที่ประชุมก็ยังมีมติให้
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรค นางณฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นเหรัญญิกของพรรค
แล้วก็พลเอกกฤษโยธินสสิพัฒนวงศ์นะฮะก็เป็นนายทะเบียนของพัก
พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการเพิ่มอีก สิบสอง คน เพื่อขยายจำนวนของคณะกรรมการเป็น ยี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวคงต้องรอแถลงอย่างเป็นทางการว่ามติภักดิ์เป็นไปตามนี้หรือไม่
ไม่รู้เกมจะพลิกหรือเปล่าพลิกไปพลิกมาเช้ากับบ่ายนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูการประชุมใหญ่ของพักเนี่ยนะฮะครั้งที่หนึ่ง
ปีสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่เนี่ยวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่ตอนนั้นเนี่ย
แต่ก็ถูกเสนอชื่อให้เลือกกลับมาเป็นหัวหน้าพักแบบไร้คู่แข่งเลย

แล้วก็คุณนรมนนั่นแหละก็เป็นเหลันยิกของพัก
ก็ไม่รู้ว่าไอ้การทำแบบนี้มันจะนัยยะสำคัญอย่างไร

ของพรรคนี้นะฮะสุดท้ายเดี๋ยวคงต้องรอให้พรรคแถลงมติของพรรคในการประชุมวันนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลาออกปุ๊บ comeback ปั๊บเอ๊ะยังไงก็ต้อง